ในครอบครัวค่ะผัวเมียอยู่กินกันมาแล้วก็มีลูกสิบกว่าขวบแล้ว
ผัวเนี่ยเป็นทหารแล้วจดทะเบียนสมรสด้วยนะคุณ
วันดีคืนดีผัวมาบอกเมียว่าเธอฉันมีหนี้สินอะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะซวยไปถึงเธอกับลูกด้วย
งั้นเราจดทะเบียนหย่ากันก่อนไหม เราเลิกกันก่อนไหม
เธอจะได้ไม่เดือดร้อน อุ้ยรักเมียรักลูกใช่ไหมเลยอย่า
ห่วงแบบนี้ไงตัวเมียเองก็เข้าใจว่าโอ้โห
ผัวรักเออ ดีเออผัวรัก งั้นยอมจดทะเบียนหย่าละกัน
ท้ายที่สุดผัวไปแต่งงานมีเมีย ใหม่ เอ้า
อย่าบอกนะว่าไอ้อ้างโน่นอ้างนี่แต่จริงอยากหนีไปมีเมียใหม่
นี่ไงนี่ไงนี่คือคำอ้างใช่ไหมที่หาแบบทุกเหตุผลมาเลย
แต่เรื่องนี้ฟังความสองด้านจะดีที่สุด
ใช่เอาฟังทีละด้านก่อนละกันเพราะว่าเรื่องนี้ร้องคุณกันจอมพลัง
ให้คุณกันช่วยด้วยคุณปูค่ะเราเรียกนามสมมุติแบบนี้นะคะ
อายุสามสิบเก้าปีเธอเล่าให้ฟังว่าเธอน่ะแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับสามีทหาร
ตั้งแต่โน้นปีห้าหนึ่งสมัยทหารเอ่อสมัยสามีเป็นทหารเกณฑ์
แล้วมีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งทุกวันนี้ลูกอายุสิบสองแล้วนะ
ก็โตแล้วฮะ ใช่พอปลดจากทหารเกณฑ์มา
สามีก็มาอยู่ด้วยกันที่ต่างจังหวัดนี่แหละ
แต่มีนายหน้าคุณผู้ชมอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ แปลกดิ
นายหน้ามาอ้างว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาผัวเนี่ยกลับไปเป็นทหารได้นะ
เธอวางตังค์มาเลยสามแสนจ่ายสามแสนจะพากลับมาเป็นทหาร
หลังจากปลดทหารเกณฑ์แล้วนะ ฝั่งเมียเนี่ยยอมไปกู้ตังมา
เอามาจ่ายเพราะว่าอยากให้ผัวเป็นทหารไง ครับ
ทีนี้พอผัวสอบได้เป็นทหารเสร็จใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอ่า
มาเรื่อยจนถึงปีห้าเก้าแล้วเธอบอกว่าผัวเธอเจ้าชู้อะ
เออหลังจากนั้นมันมีช่วงที่หายหายกันไปด้วยนะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาปีหกหนึ่งนี่ค่ะตามกราฟิกหน้าจอกลับมาอยู่ด้วยกันอีก
แล้วปีหกสองนี่แหละ กาดอกจันไว้เป็นจุดเริ่มเรื่อง
เพราะอะไรฝั่งผัวมาบอกว่าเธอฉันมีปัญหาหนี้อะ
ถ้าเกิดว่าฉันโดนโทษวินัยมาเนี่ยนะเธอกับลูกจะเดือดร้อน
งั้นไปหย่าได้ไหมนี่ขอเมียแบบนี้
เมียก็หลงเชื่อคำพูดสิคะยอมหย่าให้ผัวแต่
แต่เธอจะต้องส่งตังค์เลี้ยงดูลูกเนี่ยห้าพันทุกเดือนนะ
ตั้งแต่ปลายปีหกสองจนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะ
ก็ในฐานะที่เป็นพ่อ ใช่ก็ตกลงกัน
แล้วหลังจากหย่ากันเนี่ยฝั่งสามีเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนนะ
ยังมาอยู่ด้วยแต่เพียงแต่ไม่มีทะเบียนสมรส
ก็เหมือนกับจดทะเบียนหย่าไปอย่างนั้นเธอเข้าใจแบบนี้ค่ะ
แต่พอมาต้นปีนี้ปีหกหกผัวเธอพฤติกรรมเปลี่ยนไป
จนสืบไปสืบมาเอ้าไอ้ที่อ้างโน่นอ้างนี่
ที่แท้ไปมีผู้หญิงคนใหม่นี่นะ อาทิตย์ที่แล้วมาขอเลิก ครับ
แล้วผ่านไปแป๊บเดียวสองวันผัวไปแต่งงานใหม่แล้ว
แล้วรูปเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นที่นั่งคู่กันอยู่น่ะ
ผัวใส่ชุดทหารเต็มยศเลยแต่งงานใหม่
ใช่สรุปคือหลอกว่าเป็นหนี้กลัวเมียจะเดือดร้อน
เลยขอหย่าพอหย่าเสร็จแล้วเสร็จสับก็เลยไปแต่งงานกับคนอื่นได้
ก็นี่ไงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีทะเบียนหย่าอยู่ไปแต่งงาน
มันก็จะสมรสซ้อนมันก็จะไม่ถูกกฎหมายตอนแรก
แต่พอหย่าแล้วไปแต่งใหม่ก็จะถูกกฎหมาย
แชทพวกนี้ค่ะที่เธอเอามาให้ดูว่าเธอคุยกับสามีทหาร
คือทวงถามเรื่องเกี่ยวกับเงินเลี้ยงดูลูกเดือนละห้าพันนี่แหละ
แต่ว่าฝั่งผัวน่ะก็บอกว่าถ้าเกิดอยากได้ไปฟ้องเอา
แล้วลำพังตัวเองก็ไม่พอกินแล้วทางใครทางมันละกัน
บอกเฮ้ยคุณเป็นพ่อนะแล้วนี่ลูกที่เกิดมาก็เกิดมาจากคุณไง
คุณหลอกเราให้หย่าเนี่ยก็ช่างมันแต่ว่าคุณต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูก
ใช่ทีนี้วันนี้ค่ะคุณกันจอมพลังพาฝั่งผู้เสียหายฝั่งผู้หญิงเนี่ยนะ
ก็ไปร้องเจ้ากรมทะเลเจ้ากรมเจรทหารบกนะคะพลตรีนฤดลสุขมาให้เป็นคนกลางหน่อย
จะไล่เจรจากลายเกลี่ยทำข้อตกลงกันใหม่คุณกันจอมพลังบอกว่า
สงสารทางฝั่งคุณปูเพราะว่าทุกวันนี้คุณปูใช้ชีวิตแบบลำบาก
แต่ว่าทางฝ่ายชายไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่
แล้วเวลาคุณปูไปทวงขอค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละห้าพัน

คุณปูก็เลยอยากขอความเป็นธรรมดูแลลูก

เงินสามแสนที่ฉันจ่ายให้เธอ
เพื่อให้เธอได้กลับไปเป็นทหารเอาคืนฉันมาสิ ครับ มีคนมาติดต่อ ว่าอยากได้
ราชการไหมเราก็อยากได้มีหน้าที่การงานที่ดีให้กับครอบครัว

เขากลับถีบดิฉันและลูกออกไปจากชีวิต

ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่เป็นอยู่
และลูกก็ไม่ได้ส่งเสียให้เต็มที่ค่ะ
นี่ไงพอฟังคุณปูแล้ว
หลังจากนั้นคุณปูได้เจอหน้ากับอดีตสามีเธอนะ

แล้วมีคนกลางไงก็คือเจ้ากรมเจรทหารบกนี่แหละ

ถูกต้องอยากรู้ไหมว่าคุยกันไปแล้ว
คุณปูได้คุยอะไรกับอดีตสามีบ้าง
พูดอะไรถึงบ้างลองฟังคุณปูหน่อยค่ะ
จากที่หนูเคยร้องเรียนมา หลายปีแล้ว

แต่วันนี้หนูได้รับความเป็นธรรมให้กับลูกแล้วค่ะ
ในห้องประชุมมีโอกาสได้พูดคุยกับอดีตสามีไหมฮะ อืม

หลังจากนี้คือเราก็จะใช้ชีวิตยังไงต่อ
เพราะทางนู้นเขาก็มีครอบครัวใหม่

คุณปูบอกว่าฉันโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน
เธอกับครอบครัวใหม่ของเธอจะเป็นยังไง

ไอ้ที่เงินเลี้ยงดูลูกเดือนละห้าพัน

คุณปูเลยบอกว่าเอางี้ทำข้อตกลงกันเลยไหมล่ะ

จะตัดเงินห้าพันจากบัญชีของฝั่งผู้ชาย

เป็นแบบนี้ทำแบบนี้ไปทุกเดือน
เพราะว่ายังไงลูกก็ต้องส่งเสียเลี้ยงดู

คือกองทัพบกยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการใช้เงินซื้อตำแหน่งได้
ถ้าเกิดว่าผู้เสียหายรู้ว่าฝั่งที่เรียกรับเงินเป็นใคร
เดี๋ยวกองทัพบกจะไปติดตามขอเงินคืนแล้วก็เอาผิดกับคนเหล่านั้น
เพราะฉะนั้นถึงแม้กองทัพบกจะยืนยันแบบนี้ว่าไม่มีการใช้เงินซื้อตำแหน่ง
แต่ผลที่ออกมาก็คือฝั่งผู้ชายได้กลับไปเป็นทหารไง

หรือจะมีพวกแก๊งหลอกลวงอะไรมาซ้อนซับซ้อนซ่อนเงื่อนกับเหตุการณ์นี้อีกหรือเปล่า
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณปูมีหลักฐานเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้

กองทัพบกก็จะได้ช่วยตามทวงตังค์ให้ด้วยนะคะ